พูดกันถึงเรื่องของรายเดอร์ไม่ว่าจะส่งอาหารส่งสินค้าส่งของ
ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ไม่เคยมีใครไม่ใช้บริการไรเดอร์
นะคะรายเดอร์คนนี้เขาบอกว่าเขาได้รับการสั่งของเขาก็ไปส่ง
ไปส่งตามปกติโทรไปคนที่เขาสั่งของเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็รับสาย
รับสายบอกว่าแล้วรอก่อนวางโทรศัพท์ไปไรเดอร์ก็งงๆอะแล้วรอก่อน
รอรอรอกี่นาทีอะไรยัง ไงแล้วมันต้องเก็บตังค์ด้วยพี่จะจ่ายเงินยังไง อา
ปรากฏเขาโทรไปตามลูกค้าแล้วก็เลยเกิดภาพแบบนี้ค่ะ โทรจิตกูสามสายนี่คืออะไร ก็ผมจะได้
รู้ว่าตกลงให้รอให้รอหรือจะโอนผมก็ไม่รู้อะครับ มึงไม่มึงมีสิทธิ์พูดคนเดียวใช่ไหมไม่สิทธิ์ฟังใช่ไหมกูพูดชัดเจนไหมว่ากูบอกกูเพิ่งตื่นแล้วกูกูกำลังจะเดี๋ยวรอบอกว่ารอสักครู่ได้ไหมเพิ่งตื่นมึงได้ยินไหมลูกค้าอยู่ในตึกรอลิฟต์รอลิฟต์นี่มึงรอรอไม่ได้เลยใช่ไหม เออต้องโทรจิกก็ไป รอได้ครับผม ก็พี่บอกรอแป๊บนึงผมไม่รู้ว่าพี่จะโอนหรือ
อะไรอยู่ดีพี่ก็ตัดสายไปเลยครับ ได้ครับ แล้วเราเรามาคุยกันได้ไม่ได้เหรอ จะตายเหรอฮะมึงรอกูเกินห้าทียังมารยาทในการรอหัดมีซะบ้างไอ้ส่งของเนี่ย โอ้โหด่าเขาด่าเขาแรงจังเลย ดูเดือดมากคือดูเดือดจริงๆประโยคที่จับใจความได้เลย

ห้าจุดสอง เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วบอกว่านี่เป็นการโต้เถียงกันระหว่างพนักงานส่งของกับลูกค้า
อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปก็ได้ยินหมดทุกประโยคในคลิปแล้วแหละ
ไม่รู้จะเก็บเงินสดหรือว่าจะโอนหรือจะยังไงก็เลยโทรไปตามปรากฏ
เท่านั้นแหละค่ะก็เดินลงมาแล้วน้องก็โดนด่ารัวๆเป็นชุดแบบนี้นะคะ
ทีนี้มันก็จะมีช็อตเด็ดสำคัญด้วยตรงที่เขาโวยวายเสร็จเขาก็บอกน้องด้วยว่า
งั้นผมขอโทษไปเนี่ยสุดท้ายผมขอโทษไปเพราะมันจะได้จบปัญหา
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้ววิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
บางคนก็บอกว่าให้ใจเย็นกันหน่อยไหมค่อยคุยกันยังไงเขาก็เอาของมาส่งให้เรา
เอาเป็นว่าถ้าพี่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขามีปัญหาอะไรมากกว่านี้ก่อนหน้าที่เจอคลิปนี้
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ชี้แจงมาได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีก็ได้ค่ะ ชี้แจง ได้นะฮะ